ชุดตรวจโควิดที่เราจะสามารถหาซื้อได้เองเนี่ย

วิธีการทำพอเวลาเราไปที่โรงพยาบาล

แต่จาก นี้ไปถ้าหากเราซื้อใช้เอง ค่ะ

เพื่อดูว่าตัวเราเนี่ยติดโควิดหรือเปล่านะฮะ

หมอแหลปแพนด้าท่านจะไปรีวิวให้ดูฮะ นะครับหรือเช็ดด้วยแอลกอฮอล์นะครับอ่าทำให้สะอาดเนาะ เช็ดทำความสะอาดอย่างดี นะครับล้างมือก่อนนะครับ เมื่อล้างมือเสร็จแล้วนะครับให้ทำความสะอาดโต๊ะด้วยนะครับโดยเฉพาะการฉีดแอลกอฮอล์แบบนี้

ก็คืออุปกรณ์ในการตรวจโควิดของเราเองเนี่ย
ตรวจตามบ้านซื้อมาแล้วก็ทำเองได้เลย
คุณหมอแหลปแพนด้าดำเนินการทำให้ดู
ให้ดูตั้งแต่กระบวนการแรก
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอลที่มือเรา
ไปเรื่อยแล้วจากนั้นค่อยฉีกซอง
กระบวนการแหละแล้วแต่ยี่ห้อนะวิธีการเป็นยังไง
อันนี้คือส่วนสำคัญส่วนสำคัญที่จะใช้ในการแห่เข้าไป
ให้ดึงตรงไหนให้ดึงปลายถุงเนี่ยในส่วนที่เป็นก้านนะ
อย่าไปดึงไอ้ตรงหัวที่เป็นสำลีนะเพื่อให้มือเราไม่ไปสัมผัสตัวหัวสำลี
ให้จับที่ก้านจากนั้นพอได้ก้านมาแล้วแห่เข้าไป
แห่ก็ควงอยู่ในรูจมูกเราแห่ลึกแค่ไหนเดี๋ยวเขาจะมีคู่มือ
ยี่ห้อนี้ให้แห่อย่างน้อยกี่เซนกี่เซนติเมตร
แล้วแห่เข้าไปไม่ใช่แห่เฉยแล้วนิ่งนะมันเจ็บเว้ย
ไม่ได้คุณต้องควงเขา เหมือนเออเหมือนเหมือนกับที่คุณหมอทำให้เรา คือต้องต้อง ปั่นปั่น เนี่ยเนี่ย
อย่างน้อยสิบห้าวินาที และหมุนอย่างนี้อย่างน้อยสี่รอบมือเรา
จะใจแข็งพอไหม ต้องทำให้ได้สองข้าง
พอเสร็จแล้วดึงมันออกมายังอยู่ไว้ชีวิตเรายังอยู่ยังอยู่
ดึงมันออกมาแล้วก็ไปจุ่มที่ไอ้ตัวน้ำยาเนี่ยพอ จุ่มน้ำยาเสร็จปุ๊บ อ่าอ่า
ก็บีบหน่อยให้ตัวน้ำยามันชุ่มทั่วไอ้ตัวสำลี
ได้แล้วจากนั้นเนี่ยก็ไปเทสในจุดที่คล้ายกับ
คุณสุภาพสตรีตรวจการตั้งคัน ประโยชน์ไว้ พอประโยชน์ไว้เนี่ย
น้ำมันจะเริ่มซึมมาเรื่อยซึมมาเรื่อยนี่คือกระบวนการตรวจ
คือเราติดแน่นะฮะและที่สำคัญคือ กระบวนการ ในการ รอเนี่ยเว็บที่สามารถ ใช้งานได้
อย่านานเกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วแต่คู่มือเลย ค่ะ
หากเกินจากนี้เสียของเลยคือพอหยดไปแล้วเนี่ยเกินจากนี้เสียของเลย
ไม่สามารถจะเอาไปใช้กระบวนการในการยึดตรวจได้ว่าเราติดหรือไม่ติดนะฮะ
ขณะที่ตกลงซื้อได้ยัง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศของกระทรวงสาธารณสุข ยัง
มีการโอ้โหยาวเหยียดเลย ประกาศเอาไว้เรียบร้อยผมสรุปใจความสำคัญก็คือครับ
ให้สามารถซื้อได้แล้ว ยัง ตอนนี้ซื้อได้แล้ววันนี้ซื้อได้ยังคะ
ร้านจะไม่ขายยังซื้อไม่ได้นะคือเราจะเดินไปที่ตลาดไปร้านขายยาเนี่ย
เขาก็ยังไม่มีขายให้เราเพราะกระบวนการเนี่ยต้องผ่านอะไรนะออย
สิบสี่ บริษัทเนี่ยต้องผ่านกระบวนการรับรองจากอย.ก่อน
จากนั้นก็จะมีการขายอย่างเป็นทางการอีกทีราคาเท่าไหร่
ในเพจเขาเริ่มแอบขายกันแล้วนะ ขายกันแล้วนะฮะสามร้อย สี่ร้อยก็มีเหมือนกันนะครับ อ่า
แต่ตามรายงานบอกว่าถ้าเป็นราคาหลัก สามร้อย สี่ร้อย อะ
ข้าวสามสิบอะฉันยังไม่มีจะกินเลยถ้าเป็นแบบนั้นอาจจะแพงเกินไปนะครับ
และเรื่องนี้เนี่ยถึงหูลุงตู่เนี่ยมีแต่คนด่าลุงตู่
มีแต่คนบ่นลุงตู่ลุงตู่ได้ยินนะได้ยินทุกเรื่องเหรอใช่ได้ยินทุกเรื่อง
เรื่องนี้ก็ได้ยินลุงตู่ก็เลยมีการกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าต้องคุมราคา
ไออุปกรณ์ antigen test เนี่ยอย่าให้มันแพงเกินไปนะฮะ
ประชาชนจะได้ซื้อหาไปตรวจโควิดในบ้านของตัวเองได้
ไอ้ที่ตั้งคันเท่าไหร่ เท่าไหร่นะปุ้ย แปดสิบบาท ประมาณแปดสิบ
แปดสิบเองเหรอ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ควรเกิน สองร้อย ใช่ค่ะ
ตั้งราคาไว้เบื้องต้นอย่างนั้นนะ ต้องควรเป็นอย่างนั้น ร้อยได้ไหม
ขึ้น แล้วแต่โรงพยาบาล อืมเออ เออ รู้ไหมเยอรมันขายเท่าไหร่ ใช่ นะอะ
กี่ร้อย สามสิบไม่ใช่เป็นเงินสกุล สามสิบบาท เงินสกุลเป็นบาทนี่แหละค่ะ ตอนนี้ยิ่งถูกลงแล้ว
อย่าให้แพ้เยอรมันนะครับขยับไปดูตัวเลขการฉีดวัคซีนโควิด
เป็นตัวเลขของวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะฉีดไปกี่แสนวันนั้นวันเดียว
แสนกว่า สามแสนสามหมื่นแปดพันเก้าร้อยแปดสิบ โดส อันนี้ตัวเลขเฉพาะ สิบสอง กรกฎาคมนะฮะ
ตัวเลขดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วแต่ว่าวันไหนหยุดไม่หยุดแล้วแต่นะครับ
ส่วนตัวเลขภาพรวมเท่าไหร่แล้วสิบสองล้านกว่าโดสแล้วนะฮะ
ก็ตัวเลขจะอยู่ประมาณนี้ สิบสองล้านเก้าแสนกว่าโดสนะครับ
นับถอยหลังเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัน ตามเป้าหมายร้อยล้านโดส
ลุงตู่นายกประยุทธ์จันโอชาได้มีการประกาศไว้ส่งกำลังใจต่อเนื่อง
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะฮะ